คุณผู้ชมค่ะทุกคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้
เราจะมีคอลัมป์พิเศษเป็นช่วงพิเศษนะคะ
สำหรับคืนนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องของ
คือทีมข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในเหยื่อนะคะ
ที่มาเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดจากคุณพิรวัตรอัธนาคค่ะ
สัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนเพราะว่าเงินก้อนนี้เลยนะพี่
นะ คุณผู้ชมครับ รวยคำสั้นๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิต

สบายบนกองเงินกองทองครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตกลับพลิกผัน
เธอต้องสูญเสียทั้งเงินทั้งแฟนทั้งเพื่อนที่สำคัญมีปัญหากับคนในครอบครัว
เพราะ Forex สามดี ครับสำหรับผู้หญิงคนนี้ครับ
เธอก้าวเข้าสู่วงจรแห่งความหายนะเพราะเห็นแฟนเก่า
เป็นนุ่มพนักงานบริษัทเอกชนครับที่อายุมากกว่ามีเงินใช้มือเติบเลย
ใช้ชีวิตหรูหราอยากกินอยากได้อยากมีอะไรก็เหมือนกับใช้เงินเสกได้เกือบทั้งหมด
และที่ทำให้เธอมั่นใจว่า ฟอเร็กซ์ สาม ดี จะไม่หลอกลวง
เพราะว่าทุกอย่างที่เธอมีคำถามที่เธอสงสัย จะมีคำตอบให้เธอทั้งหมดครับ
ที่สำคัญครับคุณผู้ชม มีคนยืนยันการันตีอย่างหนักแน่น
นั่นเลยทำให้เธอตัดสินใจกล้าขอเงินแม่มาก้อนใหญ่
สอง ล้านบาท ในขณะที่เธอมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีครับ
มันน่าเชื่อถือมากเพราะว่า ดารานักร้อง แบบ เป็นคนดังมากนะพี่
คือถ้าเอ่ยชื่อก็ต้องรู้จักอะ น้องเคยเห็นเขาเหรอ?
เคยเห็นเพราะว่าเราจะมีกลุ่มไลน์เขาจะแชร์ผ่านกลุ่มไลน์เลยว่าวันนี้โรงแรมนี้
วันนั้นใครจะขึ้นพูดให้ความรู้มันมันขนาดนี้เลยพี่
มันทำให้เราเชื่อมั่นไงโหยเขาเป็นถึงขั้นดาราเป็นถึงนักร้อง เป็นถึง นางเอกยังมีเลยพี่
เราก็เลยยิ่งมีความมั่นใจว่าเออ จริงว่ะใครจะเอามาแลกวะ
ที่หวังอยากจะรวยแต่ว่าสุดท้ายต้องล่มจม
ควักเงินจ่ายราคาแพงแลกกับบทเรียนที่จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตครับ
มันไม่ใช่แค่สูญเสียตัวเงินค่ะพี่
แต่ว่าสิ่งที่มันสูญเสียเนี่ยมันคือเราเสียมิตรภาพเลยนะพี่
เราเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนคนนี้
เพราะว่าเพราะว่าเงินก้อนนี้เลยนะพี่
ต้องบอกก่อนว่าหนูเลิกกับแฟนหนูเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้ว
เรื่องเงินมันมีปัญหามันก็ทำให้ความสัมพันธ์เรามีปัญหา

คิดว่าวันนี้ชีวิตของน้องมันจะเป็นยังไงฮะ
หนูเชื่อว่าชีวิตหนูคงดีกว่านี้มาก
ถ้าหนูไม่มีความโลภณตรงนั้น
วันนี้หนูอาจจะไม่ได้มานั่งเป็นผู้เสียหายอยู่ตรงนี้ก็ได้
นั่นคือเหยื่อที่เปิดใจเป็นพิเศษกับรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเรานะครับ

เมื่อดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณพิงกี้สาวิกาพร้อมกับแม่พี่ชายและพวกรวม สิบเก้า คนถูก ดี เอส ไอ นั้นแจ้งข้อกล่าวหา
ดำเนินคดีนะครับฐานร่วมกันหลอกลวง
ด้วยการโฆษณาชักชวนประชาชนให้ร่วมลงทุน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
สู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน
และศาลก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากคดีนี้มีความเสียหายสูง
คุณพิงกี้เนี่ยเธอยืนยันนะครับว่าเธอเป็นเพียงแค่หนึ่งในผู้เสียหายเท่านั้น
ขณะที่คนดังระดับประเทศอีกหลายคนนะครับ

ทำให้มีคนคาดการณ์ไปนะครับว่า
เอ๊ะบางคนจะมีชะตากรรมเหมือนกับคุณพิงกี้สาวิกาหรือไม่
หลายคนตอนนี้ครับออกมาปฏิเสธเป็นพันละวันนะครับ
บางคนก็ย้ำชัดน้ำเสียงหนักแน่น

ยืนยันว่าไม่ได้เป็นแม่ทีมไม่ได้เป็นพ่อทีม
ไม่มีเจตนาหลอกลวงชวนใครมาลงทุน
และพวกเขาก็ถูกหลอกลวง เช่น เดียวกันครับ สอบนะครับ ขอบคุณ นะครับ
นักร้องลูกทุ่งสาวอย่างคุณใบเตยสุธีวัน

พร้อมกับมอบเอกสารเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
และจะขอสู้คดีอย่างเต็มที่ครับ

ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมามีอะไรบ้าง
เป็นมายังไงบ้างเราก็อธิบายกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมด

ก็คืออย่างตัวพี่แมนให้ข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้ลงทุน

ตอนนี้ก็ยังคงชดใช้กรรมอยู่ในคุกนะครับ
เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพัน
จะพาคุณผู้ชมไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
กรณีของแชร์ลูกโซ่ในเมืองไทยซึ่งมีหลายต่อหลายครั้งนะครับ
ย้อนกลับไปประมาณสักสี่สิบกว่าปีก่อนครับ
ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับคุณผู้ชม
เกิดกรณีของแชร์แม่ชะม้อย
ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการชวนมาลงทุนเล่นแชร์น้ำมัน
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
เสนอผลตอบแทนน่าสนใจมากครับ ตัวเลขคือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
หรือคิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมีผู้เสียหายจำนวนมาก
และดูมูลค่าความเสียหายสิครับ สี่พัน กว่าล้าน
นั่นคือกรณีที่เป็นข่าวโด่งดังมากๆหลายคนยังจดจำได้
ถัดมาครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงช่วงปี สองพันห้า
แชร์ลูกโซ่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการชวนให้คนนั้นมาสมัครเป็นสมาชิก

แต่ว่าบริษัทอ้างว่าเป็นสกุลเงินที่มีมูลค่าคล้ายกับการลงทุนในหุ้น
ลงทุนน้อยให้ผลตอบแทนสูงแล้วก็เร็ว
อีกทั้งสร้างแรงจูงใจนะครับว่าถ้าหากหาสมาชิกเพิ่มได้เนี่ย

จากเงินที่สมาชิกใหม่เขานำมาลงทุน
ซึ่งความเสียหายครั้งนี้ตัวเลขอย่างที่เห็นครับ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
มีผู้เสียหาย สองพันสี่ร้อย กว่าคนด้วยกัน

สอง ออมเงินแลกดอกเบี้ยสูง ผลตอบแทนตัวเลขน่าตกใจมากนะครับ
เขาเอาตัวเลขนี้ครับมาสร้างแรงจูงใจ
ชวนคนให้ลงทุนผ่านโซเชียลมีเดีย

แม่ค้าออนไลน์ที่เปิดวงแชร์และวงเงินนี้
ผู้เสียหายประมาณ สามพัน ราย
มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ
ที่เป็นข่าวโด่งดังไปไม่นานก่อนหน้านี้

มีมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายด้วยกัน

เสียหายเกือบ สองพันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งมีการเสนออ้างว่าจะได้ผลตอบแทน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ได้
และผู้บริหารก็คือนายอภิรักษ์โกธิ
ที่ตอนนี้ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนั่นเอง

อ้างว่าเดี๋ยวจะเอาเงินนั้นไปลงทุนใน
เอ่อเงินลงทุนสกุลเงินตราต่างประเทศ
แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ลงทุนจริงนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรียงลำดับ
จำนวนของมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในประเทศไทยแชร์ลูกโซ่ที่เคยเป็นข่าว
แล้วเป็นคดีคุณผู้ชมดูข้อมูลตรงนี้ครับ
นี่นะฮะ ปรากฏว่าแท่งที่สูงที่สุดนั้น

มูลค่าความเสียหายประมาณ สี่พัน กว่าล้าน

นี่ก็คือแชร์ลูกโซ่ยูฟันนั่นเองนะครับ
นี่คือมูลค่าความเสียหายจากมากไปน้อย
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเงินของท่านทั้งนั้นแหละนะครับ

ประชาชนต้องระวังและกำชับเจ้าหน้าที่ครับ

พันตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรอง
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ในฐานะรองโฆษกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยว่าวิธีการหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่

เทคโนโลยีนั้นสามารถช่วยคัดกรองได้ในระดับหนึ่ง
สิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีก็คือสติครับ
ทุกครั้งที่มีการโฆษณาเชิญชวน
ให้เข้าไปร่วมลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ
แล้วก็อ้างเหตุว่า
อ้างว่าเดี๋ยวจะได้เงินตอบแทนเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ให้เราตาลุกวาวเนี่ยต้องหยุดคิดนะครับ

ขณะที่นายสามารถเจนชัยจิตวณิชครับ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
ต้องการให้ผู้เสียหายจากคดีแชร์ลูกโซ่

ส่วนภาครัฐเองก็ต้องรีบหาทางช่วยเหลือ

คนที่เดือดร้อนเนี่ยมันหลังบ้านเขาด้วยนะ
พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลนอนติดเตียงอยู่ทำไง

ในต่างประเทศประเทศอังกฤษนี่เขาคืนก่อน

ประเทศจีนนี่จับได้คืนเลยนะฮะ

คือสิ่งที่ผมถามว่าในต่างประเทศเขามีกฎหมายที่รุนแรง
คราวนี้มันย้อนกลับมาประเทศไทยเราเราจะทำยังไง
เราจะให้คนไทยมองเรื่องการโกงนี่เป็นเรื่องปกตินั่นเหรอ?
เราจะมองให้คนไทยมองว่าการเอาเปรียบได้

ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือว่าเงินที่ลงทุนไปกับ
คำตอบก็คือว่าคงต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วใช้เวลานานไหม ยังไม่มีใครตอบได้ครับ
ทุกอย่างต้องใช้เวลาในการดำเนินการทั้งนั้น
ดังนั้นครับประชาชนทุกคนจะลงทุนอะไรก็ตาม
แต่ถ้าเห็นผลตอบแทนสูงต้องระมัดระวังครับ
ยิ่งผลตอบแทนสูงยิ่งมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วย
อย่าโลภครับไม่เช่นนั้นจะนำพาตัวเราไปสู่ความล่มจมและหายนะ